เจ้าของอู่ซ่อมรถเสียท่าเพราะว่ารับจำนำรถไว้
แล้วก็ตัวลูกหนี้ที่เอารถมาจำนำบอกว่าจะมาถ่ายรถคืน
เอาเงินมาให้ห้าหมื่นบาท
แต่ให้คุณผู้ชมไปดูว่ามันเป็นเงินแบบไหนนะฮะ
แบงค์ที่เอามาถ่ายถอนเห็นแบบนี้นะ
ลูกหนี้ถ่ายรูปไว้แล้วก็ส่งมาให้ก็เหมือนเป็นเงินจริง
ก็มัดปึ้งไว้ก็ปกตินี่คะ
แต่ถ้าแกะออกมานี่ข้างใน นี่เป็นแบงก์กาโม่ เออโอ้โหแบงก์การ์ตูนแบงก์กาโม่แบบนี้นะครับ นี่ มีการ์ตูนอะ
เป็นเรื่องราวที่เจ้าของอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งนะฮะ

บริมเขาบอกเขาถูกลูกหนี้ที่นำรถเก๋งมาจำนำ
เอาเงินมาถ่ายถอนแต่เปิดซองออกมาเป็นแบงค์กาโม่เกือบหมดนะฮะ
ผู้เสียหายก็คือเจ้าของอู่ซ่อมรถก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าลูกหนี้เป็นผู้ชายซึ่งเป็นคนที่รู้จักกันนั่นแหละครับ
นำรถมาจำนำจำนวนเงินที่จำนำไว้คือ ห้าหมื่น บาทนะครับ
แล้วทีนี้พอให้เงินไปแลกรถอะไรกลับมาเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี้นะฮะผู้ชายซึ่งเป็นลูกหนี้ได้มาที่อู่
ไม่ได้มาพบกับเจ้าของอู่โดยตรงนะมาพบกับลูกน้อง
เพราะเจ้าของอู่ไม่อยู่แล้วก็ลูกหนี้ก็บอกกับลูกน้อง
บอกว่าเอาเงินมาถ่ายรถเก๋งที่จำนำไว้แล้ว
แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับเจ้าของอู่เรียบร้อยแล้ว
พูดคุยกับเฮียไว้แล้วบอกว่าจะเอาเงินห้าหมื่นบาทมาถ่ายถอนแล้ว
แล้วก็เอาเงินทั้งหมดใส่ซองไว้
ตัวลูกน้องของเฮียนะลูกน้องของเจ้าของอู่ซ่อมรถ
ก็รับซองไว้ทั้งหมดคิดว่าคุยกันเรียบร้อยแล้วไง
ทีนี้ครับรับซองมาทั้งหมด
แล้วพอเฮียกลับมาถึงที่อู่ซ่อมรถ

ปรากฏว่าเปิดซองออกมา
แบงค์ที่ปิดด้านหน้าเป็นแบงค์จริง
แต่แบงค์ข้างในเป็นแบงค์กาโม่หมดเลย
งั้นก็แปลว่าห้าหมื่นที่ว่าคือมีแบงค์จริงใบเดียวพันหนึ่งเหรอคะ

ที่เหลือแบงค์กาโม่หมดเลยนะครับ
แล้วก็ลูกหนี้คนนั้นได้รับกุญแจไปแล้วด้วยคุณ
ได้รับกุญแจรถเอารถคืนไปแล้ว
ทีนี้ครับเจ้าของอู่ก็เลยต้องมาแจ้งความไว้
เพราะว่าโอ้โหมันเสียหายเนี่ย

ได้เรียกเจ้าของอู่ซ่อมรถแล้วก็ลูกน้องเนี่ย
มาสอบปากคำก็ต้องตามตัวนะ

ก็ต้องมีการจับกลุ่มต่อไปเพราะมีการแจ้งความกันไว้นะฮะ